นั่นเองต้องยอมรับว่าเมื่อวานนี้เนี่ยพี่เบิร์ตเนี่ยได้เปิดอกบอกไปแล้วว่า
ที่ตัวเองอยู่ในวงการบันเทิงมานานนะคะแล้วก็การเวลาพิสูจน์แล้วว่า
นี่แหละคือซุปตาตัวจริงเลยอยู่ยั่งยืนยงมีแฟนเพลงรักทั่วบ้านทั่วเมือง
มาวันนี้ค่ะเป็นคิวของขวัญใจนุชเชษอย่างเป๊กผลิตโชค
ที่ถือโอกาสเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐอีกครั้งหนึ่ง
ถึงความประทับใจจากคำสอนของซุปตารุ่นพี่
ที่ทำให้ตัวเขาประทับใจมากแล้วก็ปลื้มปริ่มไปกันใหญ่เลย
นานแค่ไหนพี่เบิร์ตก็ไม่เคยลืมเลยค่ะ
ขอบคุณพี่เบิร์ตมากนะครับที่รักและเอ็นดูผมเสมอนะครับ
แล้วก็ให้คำสอนคำแนะนำผมตลอดเลยอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ขอบคุณที่แบบไม่เคยลืมผมเลยนะครับ

ก็ถ้าเจอเมื่อไหร่ก็จะเข้าไปสวัสดีตลอดนะครับ
นี่ไงก็คือเป็นอีกหนึ่งคำสอนแหละจากรุ่นพี่ในวงการบันเทิง
เอาจริงนะถ้าเกิดพี่เบิร์ตเรียกใครไปคุยก็ต้องภูมิใจนะ
เพราะว่าพี่เบิร์ตก็ไม่ได้เป็นคนที่เข้าถึงง่ายนะ
เอาจริง คือเขาต้องเห็นความสำคัญในตัวของเราหรือว่าเป็นห่วงเราจริงถึงได้บอก
แล้วพี่เบิร์ตก็แค่เป็นการแนะนำเมื่อวานพี่เบิร์ตให้สัม
ก็แค่แนะนำวิธีการที่จะอยู่ในวงการบันเทิง

เพราะว่าเป๊กผลิตโชคตอนนี้เนี่ยโอ้โหเป็นซุปตาเป็นไอดอลของใครหลายคนนะ
คือถือว่าแจ้งเกิดอีกครั้งในวงการบันเทิงเลย

แล้วก็มีการให้ข้อคิดดีให้แนวคิดดี

เบิร์ตบอกว่าแล้วแต่แล้วแต่ใครจะมองแล้วกันว่าจะเป็นอะไร
แต่จริงเหมือนไปกันคุยกันแบบพี่แบบน้องร่วม

ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะคะ
คือจากการสัมภาษณ์ของทั้งสองคนเนี่ยกับคำว่าปรับทัศนคติ

มันเรียกว่าพี่สอนน้องให้คำแนะนำกับน้องดีกว่า
ก็เป็นกำลังใจให้นะเป๊กผลิตโชคช่วงนี้เขาขาขึ้น